เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นที่แม่น้ำบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
พลาดท่าค่ะตกลงไปในแม่น้ำ

ก่อนหน้านี้มีคนคิดสั้นฆ่าตัวตายกระโดด
แต่เธอไม่ได้กระโดดค่ะเธอพลาดตกลงไป

แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะเธอไปจับเขากับกิ่งต้นลำพู
แล้วมีเจ้าหน้าที่มาเห็นมาช่วยได้ทัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณแม่น้ำบางประกงหน้าสวนมรุพงศ์
ตรงข้ามกับสำนักงานเหล่ากาชาติ
คุณผู้ชมจุดเกิดเหตุ
โดยเจ้าหน้าที่นะคะได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาวอายุ สามสิบแปด ปี

ทราบชื่อก็คือนางสาวพิมพรกลับประทุม
เป็นชาวบ้านในเขตอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะเธอลอยไปตามกระแสน้ำ
แล้วก็ไปจับกิ่งต้นลำพูเอาไว้ได้

สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำกำลังมาถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปพบนะคะว่าตัวเธอคือสภาพอิดโรยแล้วค่ะ
เนื่องจากว่าเธอไปจับกิ่งไม้อยู่เวลานานแล้ว
แล้วก็น้ำก็ไหลเชี่ยวกรากด้วย
ตอนแรกกู้ภัยโทรประสานขอเรือมารับตัวผู้ประสบเหตุ

กระทั่งร่างกายเธอล้าเต็มที่แล้ว
ที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่เขาเลยตัดสินใจ
ส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นชายสองคน
สวมเสื้อชูชีพแบบเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ลงไปช่วยเธอแล้วก็เอาเชือกมัดเชือกเสื้อชูชีพ
ให้เธอสวมแล้วก็ดึงเธอกลับขึ้นมาค่ะ
ที่สุดแล้วเธอก็กลับขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นก็ต้องบอกว่า

หลังจากนั้นก็ไปสอบถามผู้ประสบเหตุ
ก็คือเธอคนนี้นะคะเธอเล่าแบบนี้บอกว่า
เธอเดินลงบันไดบริเวณเขื่อนริมน้ำ

สังเกตเห็นว่าบริเวณบันไดมีตะไคร่น้ำเกาะอยู่
ก็เลยเอาล่ะกลัวลื่นไงถอดรองเท้าเดินลงไป
แต่เมื่อลงไปล้างมือเสร็จแล้วนะคะ
ระหว่างทางที่จะเดินกลับขึ้นมา
ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุลื่นถลายตกลงไปในแม่น้ำบางปะกง
กระแสน้ำตอนนั้นก็คือไหลแรงด้วยนะคะ
ก็เลยพัดร่างของเธอไปอย่างรวดเร็ว
เป็นจังหวะที่เธอเห็นกิ่งไม้ก็คือกิ่งต้นลำพู
กลางแม่น้ำเธอก็ฉวยหยิบจับเอาไว้ได้ทันนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่มาช่วยได้สำเร็จนะ
ช่วงนี้ฝนตกเยอะด้วยนะคะระมัดระวังนะคะ
ใครที่อยู่ริมน้ำต่างโดยเฉพาะผู้อาวุโส
อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ